ไปดูอุบัติเหตุนะคะเกิดขึ้นตั้งแต่สิบพฤศจิกายนที่ผ่านมาที่จังหวัดบุรีรัมย์
แต่ว่าเหตุการณ์นี้มันทำให้ขยายผลเพิ่มเติมเกี่ยวกับปัญหาของชาวนา
ที่ไม่มีที่ตากข้าวมาตากบนถนนแล้วมันก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยนักเรียนชายชั้นมสามโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะในตำบลธเมนชัยอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์
เขาขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็มีเพื่อนซ้อนท้ายไปคนหนึ่งนะคะปรากฏว่าไปชนกับกองข้าวเปลือกของชาวนา
ที่เขาไปตากเอาไว้บนถนน ทำให้เสียชีวิตหนึ่งคน บาดเจ็บสาหัสหนึ่งคน
ตอนนี้เนี่ยนักเรียนที่บาดเจ็บสาหัสอาการยังน่าเป็นห่วงอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรัมย์
เรามาจำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นภาพกราฟิกกันหน่อยนะคะ ถนนที่เกิดเหตุ
เป็นถนนเชื่อมระหว่างบ้านม่วงน้อยบ้านหนองไซเป็นถนนสองเลนค่ะ
แล้วก็มีข้าวเปลือกตากเอาไว้ทางซ้ายของถนน เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นนะคะ
ประมาณหกโมงเย็นแล้วก็ฝนตกด้วยค่ะเนี่ยตักเอาไว้ลักษณะแบบนี้
คือชาวบ้านเขาเก็บข้าวเปลือกไปกองรวมกันไว้ที่ข้างถนนไม่ได้ตากแบบกระจายออกมาด้านนอกนะ
แต่มันก็มีส่วนที่ยื่นออกมา นักเรียนชั้นมสามเขาขี่รถจักรยานยนต์มาค่อนข้างจะเร็วหน่อย
แล้วก็มาทางเลนซ้ายขี่ไปชนกับกองข้าวข้างทางล้มแรงเลย
หนึ่งในนั้นเสียชีวิตค่ะที่อีกหนึ่งคนเจ็บสาหัสนี่ค่ะ
ลักษณะมันเป็นแบบนี้ถนนลื่นด้วยฝนตกด้วยครับ
ผู้เสียชีวิตตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลนะคะว่าเป็นคนขี่หรือคนซ้อน
เพราะผู้บาดเจ็บก็ยังไม่สามารถให้การได้อาการยังหนักอยู่อย่างที่บอกค่ะ
หลังเกิดเหตุการณ์นี้นะคะทางหลวงชนบทบุรีรำโพสต์เตือนชาวนา
ที่นำเข้าเปลือกไปตากบนถนนทางหลวง ข้อความเป็นแบบนี้ค่ะ
ในช่วงที่มีผลผลิตทางการเกษตรออกมามากและต้องการลดความชื้นของผลผลิตนั้นๆ
ในพื้นที่ชนบทมักจะพบเห็นการนำผลผลิตมาตากบนถนน
บ่อยครั้งเป็นสาเหตุทำให้เกิดความเสียหายแก่ผู้ใช้รถใช้ถนน
ดังนั้นสำนักกฎหมายกรมทางหลวงชนบท
ขอชี้แจงทำความเข้าใจกับพี่น้องเกษตรกร
และขอความร่วมมืออย่านำผลผลิตทางการเกษตร
สิ่งอื่นใดไปวางกองบนถนน
เพื่อความปลอดภัยของทุกคนที่ใช้รถใช้ถนน
ซึ่งการกระทำในลักษณะแบบนี้จะถือว่ามีโทษด้วย
จำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกินหกหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
อืม มันก็จะวนปัญหามาที่ชาวนาว่าแล้วจะไปหาลานตากข้าว

เขาก็คงมองว่านี่แหละนาอยู่ตรงนี้
ขึ้นไปบนถนนตรงนี้นี่แหละแดดดีถนนร้อนตากเร็วอะไรอย่างนี้นะครับ
แต่มันไม่ถูกกฎหมายไงนะครับ
พบว่าเนี่ยฮะก็ยังมีเกษตรกรที่เอาข้าวเปลือกมาตากบนถนน
ก็ตากเหมือนกับตามปกติของเขาแม้ว่าจะมีการเตือนจากกรมทางหลวงชนบทแล้วก็ตาม
แต่ว่าก็ได้นำสิ่งของมาวางไว้เป็นสัญลักษณ์เพื่อแจ้งเตือนรถที่สัญจรผ่านไปมาให้ระมัดระวัง
นายสมจิตมูลพันธ์อายุยี่สิบแปดปีเป็นชาวบ้านในระแวกที่เกิดเหตุนะครับ
บอกว่าหลังเกิดเหตุรถจักรยานยนต์ของนักเรียนขี่มาชนกองข้าวที่ตากไว้บนถนนจนเสียชีวิตและบาดเจ็บ
ชาวบ้านก็วิตกกังวลกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็กลุ้มใจมาก
โดยเฉพาะกับสิ่งที่หลายคนเข้าใจผิดว่าเป็นความผิดของชาวนาของชาวบ้าน
แต่ก็ยังจำเป็นต้องนำข้าวเปลือกมาตากบนถนนเหมือนเดิมเพราะว่าจะทำยังไงในเมื่อเขาไม่มีที่ตากข้าว
ลานตากข้าวของชุมชนเนี่ยมีแต่ต้องเรียงคิวต่อแถวกันยาวมาก ไม่ทันกินแน่นะครับ
ข้าวเริ่มสุกงอมต้องเร่งเก็บเกี่ยวแล้วชาวบ้านส่วนใหญ่ก็จะใช้รถเกี่ยวข้าว
ซึ่งมีความชื้นในข้าวสูง คือถ้าเอาไปขายมันไม่ได้ราคา ต้องตากให้มันแห้งหน่อยนะครับ ค่ะ
ตอนนี้ก็ทำได้แค่นำสิ่งของมาวางเอาไว้เป็นสัญลักษณ์แจ้งให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนระวังเท่านั้น
ส่วนวิธีอื่นยอมรับตรงว่ายังไม่เห็นทางโดยเฉพาะช่วงท้ายฤดูการเก็บเกี่ยว
ยังไงก็ต้องเร่งตากข้าวให้ได้ความชื้นที่ดีที่สุดก่อนเอาไปขาย